มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก็ลุ้นกันใจตุ้มตุ้มต่อมว่าสุดท้าย
และเขาจะเดินทางมาเซ็นสัญญาไหมนะครับก็คงต้องรอสัปดาห์หน้าถึงความ
ชัดเจนหลังจากที่ทราบว่าเราอยู่สายไหนในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือก
ซึ่งจะจับสลากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวก็มีความคืบหน้า
ฝากกันด้วยนะครับเรื่องของสนามแข่งขันที่ใช้
เป็นเกมเย่าในการคัดบอลโลก เรื่องนี้ครับมีการสอบถาม
ไปยังตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็คือคุณกรวีปริศนานัฐกุลครับเลขาธิการสมาคมนะครับ
ขอเวลาไปจัดการเรื่องต่างให้เรียบร้อย
แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด
ก็ไม่ได้วางกรอบเวลาว่าจะเป็นวันไหนไม่ได้ให้เส้นตายในการตัดสินใจของเขานะครับ
ซึ่งสมาคมกำลังดำเนินการตามขั้นตอนโดยยังไม่สามารถระบุเรื่องราวในสัญญาได้
เนื่องจากอาจจะกระทบต่อการเซ็นสัญญาครับ
ส่วนเรื่องของสนามเย่าที่จะไม่สามารถใช้ราชมังคลากีฬาสถานได้
จากว่าอยู่ในช่วงของการปิด ปรับนะครับซ่อมแซมแล้วก็ทำให้สนามมีความพร้อม
สำหรับการแข่งขันอยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียที่ไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพ
ประเด็นนี้ครับนายกรวีก็บอกว่าถึงตอนนี้มีอยู่สามตัวเลือกนะครับ
ที่สมาคมเนี่ยเล็งจะใช้งานณเวลานี้สนามที่ความเป็นไปได้สูงสุด
สนามที่เราจะเล่นเป็นเจ้าบ้านก่อนสำหรับศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
ส่วนอีกสองสนามที่เล็งเอาไว้นะครับก็คือสนามสมโพธิเจ็ดร้อยปี
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ที่จะใช้เป็นสังเวียนของ ยู ยี่สิบสาม
แชมป์เอเชียเช่นกันเนื่องจากว่าเคยผ่านการแข่งขัน
ระดับนานาชาติมาแล้วมากมาย อีกสนามหนึ่งก็คือสนามลีโอสเตเดียมนะครับ
ของทีมบีจีปฐุมยูเนเต็ดซึ่งนะครับสามารถใช้งานได้เลย
แต่ว่าต้องรอสรุปอีกครั้งว่าสถานที่ใดจะพร้อมจัดการแข่งขัน
มากที่สุดครับโดยในปีนี้ทีมไทยจะมีเกมในบ้านสองนัด
ก็คือห้ากันยายนเป็นเกมแรกด้วยครับ
พบกับทีมจากโถที่สองแล้วก็นัดที่สามวันที่สิบห้าตุลาคม
เจอกับทีมจากโถที่หนึ่งเดี๋ยวรอการจับสลากนะครับ
กรกฎาคมนี้รู้แล้วครับว่าเราจะอยู่กลุ่มไหน
อยู่กับทีมชาติใดบ้างครับ
ส่วนเมื่อวานนี้มีข่าวลือเรื่องของการท่าเรือครับ
เตรียมจะได้กองหน้าคนสำคัญดีกรีทีมชาติไทย
มาร่วมทีมอีกหนึ่งคนก็มีการคาดการณ์ไปต่างนานา
ว่าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดจากบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
ว่าอีกคนนึงนะครับนั่นก็คือเจียรบสัมภาวดีสุดท้ายแล้วครับ
แล้วก็ปีนี้ยิงไปแล้วสามประตูนะครับ
ทางสโมสรเตรียมจะเปิดตัวแข้งรายนี้ครับ
วันพรุ่งนี้ครับการท่าเรือนะครับก็มีรายงานว่าการท่าเรือเนี่ย
ฉีกนะครับจ่ายค่าฉีกสัญญาของเจรบกับเมืองทองนะครับ
เป็นจำนวนเงินถึงแปดหลักด้วยกันนะครับ
ที่บอกสิบล้านบางที่ก็บอกสิบห้าล้านเลยครับ
เดี๋ยวรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคงจะได้ทราบกันครับ